คุณผู้ชมครับมีคดีการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
อายุสิบเก้าปีนะฮะเรียนอยู่ชั้นปวสนะครับ
เธอก็เสียชีวิตอยู่ในห้องพักของอาคารพาณิชย์สามชั้นนะครับ
ในซอยเทิดไทยยี่สิบสองนะฮะ
แล้วในท้องที่ของตำรวจสนตลาดพลูนะครับ
ซึ่งตำรวจเชื่อว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
แต่ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าเสียชีวิตด้วยวิธีใดและผู้ต้องหาเป็นใครนะครับ
บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยบนชั้นสามนะครับ
จะแบ่งเป็นห้องนอนสามห้อง
ในห้องนอนริมระเบียงมีศพของหญิงสาววัยสิบเก้าปี
นักศึกษาชั้นปวสของวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่งย่านฝั่งธนบุรีนะครับ
เสียชีวิตอยู่บนฟูกริมหน้าต่างในสภาพเปลือยกาย
มีผ้าห่มนวมสีขาวที่มีรอยเปียกบางส่วนคลุมอยู่
บนที่นอนยังพบรอยเปียกอยู่ด้วยนะฮะ
แล้วจากการตรวจสอบตามร่างกายพบบาดแผลที่โหนกแก้มด้านขวา
ตาขวามีรอยห้อเลือดที่ลำคอมีร่องรอยของการบีบกด
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง
บนที่นอนยังพบเศษขนแล้วก็ขนหน้าแข้งตกอยู่ด้วย
ใกล้กับศพยังมีโทรศัพท์ของผู้ตายวางอยู่นะครับ
มีกระเป๋าเงินพร้อมกับบัตรต่างของผู้ตายที่หายไป
แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่ารื้อค้นอะไรนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปดูพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่าอาคารพาณิชย์แห่งนี้เนี่ยมีผู้อาศัยอยู่ห้าคน
ก็คือผู้ตายมีพี่ชายแท้ของผู้ตาย
มีลูกชายเพื่อนพ่อผู้ตายที่เลี้ยงดูกันมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็อยู่อาศัยด้วยกันมาเจ็ดปีกว่าแล้ว
คนนี้อายุยี่สิบเก้าปีมีแฟนของผู้ตายที่มาอยู่ด้วยกันนะฮะ
อายุสิบเก้าปีแล้วก็มีลูกของน้าสาวผู้ตายนะครับ
บรรยากาศโดยรอบสถานที่เกิดเหตุนั้น
ด้านข้างขวาจะเป็นตึกแถว
ที่สังเกตได้คือจะมีเหล็กแหลมยาวกั้น
ไม่สามารถข้ามมายังห้องที่เกิดเหตุได้
ส่วนฝั่งซ้ายของอาคารนะครับเป็นตึกแถว

สามารถปีนข้ามมาถึงห้องของผู้ตายที่เป็นหญิงสาววัยสิบเก้าปีได้อย่างง่ายดาย
ชุดสืบสวนได้นำพยานที่เกี่ยวข้องในที่เกิดเหตุมาสอบปากคำที่สอนอตลาดพลูนะครับ
แฟนนุ่มของผู้ตายวัยสิบเก้าปีบอกว่าคบหากับผู้ตายมาปีเสร็จแล้ว
แล้วก็จะมาอยู่ที่นี่จนเป็นที่รับรู้ของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย
ก่อนเกิดเหตุรับผู้ตายไปส่งที่บ้านช่วงห้าทุ่มคืนที่ผ่านมา
แล้วตัวเองก็กลับไปที่บ้านพ่อย่านเอกชัยนะฮะ แล้วก็ไปที่ ร้านเกมเพื่อทำรายงานส่ง
กลับมาห้องอีกครั้งตอนเช้าวันนี้เมื่อมาถึงก็พบว่าแฟนสาวกลายเป็นศพแล้ว
ก่อนจะออกไปซึ่งก่อนหน้าที่จะออกไปยังที่อื่นเนี่ยนะครับได้บอกให้แฟนสาวอาบน้ำตากผ้าไว้
เดี๋ยวจะกลับมารับตอนเช้าไปโรงเรียนด้วยกันแล้วก็มาเจอเสียชีวิต
มีสิ่งผิดปกติที่สามารถสังเกตได้ก็คือแฟนสาวเนี่ยก่อนหน้านี้มีอาการเงียบไปไม่ค่อยคุยไม่ค่อยเล่นเหมือนก่อน
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุอะไรถึงขั้นเสียชีวิตเพราะไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เคยมีเรื่องนอกใจ
ส่วนพี่น้องทั้งสามคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันแฟนนุ่มของผู้ตายบอกว่าก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตผิดปกตินะช่วยเหลือกันดี
เมื่อเกิดเหตุแล้วก็ยังสอบถามพี่ชายที่อยู่ในบ้านก็บอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติอะไรเลยไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเสียงการต่อสู้ในห้องอะไรเลย
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยปกติแล้วแฟนนุ่มเขาบอกว่าแฟนสาวของเขามักจะนอนเปลือยกายอยู่แล้วถ้าอากาศร้อน
ขณะเดียวกันตอนพบศพแฟนสาวยังเห็นว่าห้องนอนพี่ชายที่ติดกันก็ถูกล็อกจากด้านนอกสภาพผู้ตายก็นอนตายชิดด้านซ้ายของเตียง ซึ่งปกติมักจะนอนชิดด้านขวา ตอนนี้ก็รู้สึกตกใจแล้วก็เสียใจมาก
ตอนเขาเลิกงานผมก็ไปรับเขาปกติ แล้วผมก็กลับไปส่งบ้าน พอเขาพอพาเขากลับไปส่งบ้าน
เขาว่าให้เขาตากผ้าอาบน้ำให้เรียบร้อย
แล้วจากผมไปทำงานให้เขาไปด้วย แต่เขาบอกเขาเหนื่อยเขาก็ไม่ไป ใช่แล้วคือ เขาบอกเขาเหนื่อยเขาไม่ไปผมก็เลยโอเคผมก็ไป
เกมอะไรอย่างนี้กัน เนี่ยค่ะแล้วเราก็ได้ไปคุยกับพ่อของผู้ตายด้วยนะคะ
คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าอยู่คนละบ้านกับลูกสาวค่ะ
เพราะว่าแยกกับแม่นานแล้วนะคะ
ลูกสาวเป็นคนเรียนเก่งด้วยเกรดเฉลี่ยเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามจุดเจ็ด ทุกเทอมเลยนะคะ
เลิกเรียนก็ไปทำงานต่อที่ร้านสเต็กใกล้บ้าน
เลิกงานกลับบ้านประมาณสี่ทุ่มกว่า
จากนั้นก็มาขายของเหมือนครีมบำรุงผิวออนไลน์อะไรแบบนี้ค่ะ

เมื่อคืนสี่ทุ่มกว่าลูกสาวยังไลน์ไปหาแม่เลี้ยงนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปหาเอาของขวัญไปให้เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันเกิด
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ยืนยันว่าลูกสาวเป็นเด็กร่าเริงไม่มีเรื่องเครียดอะไรมาเล่าให้ฟังเลย
ไม่ได้ป่วยเป็นโรคประจำตัวอะไรด้วย
ส่วนในแป๊กที่เป็นลูกชายของเพื่อนเนี่ยที่อยู่ที่บ้านเดียวกับลูกสาวเนี่ยค่ะ
ก็เอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็กนะคะโตมาด้วยกันกับลูกสาว
ไม่น่าจะเป็นสาเหตุอะไรที่ต้องมาทำร้ายกัน
คนที่อยู่เนี่ยก็เหมือนเหมือนกับพี่ชายเขาอะเวลามีอะไรก็จะช่วยกันตลอด ดูแลในบ้านเวลายังบ้านไม่เรียบร้อย ผมบอกแป๊กต้องดูแลหน่อยนะเก็บกวาดให้เรียบร้อย

เจอหน้ากันใช่ไหมครับเจอหน้ากันก็ประมาณสักสองสามวันก่อน
ครับ ที่คุยโทรศัพท์กันเมื่อคืน อืม
ก็คือคุยกับแฟนแต่ว่าผมกำลังงวงเงียงวงเงียอยู่
เขาถามมาผมก็ตอบไป แล้วพอเขาบอกถามว่าจะคุยด้วยไหม
บอกไม่ไหวแล้วง่วงนอนก็คุยกันไปแล้วกันครับ
แล้วผมก็ตอนมาดูตอนหลังในไลน์เขาคุยกันว่า
เห็นเขาบอกว่าจะเอาของขวัญมาให้เมื่อคืน
แต่ไม่รู้จักบ้านแฟนไงเขาอยู่ในซอย
ก็เลยไม่ได้เข้ามาให้นะครับ
ก่อนหน้านี้เห็นน้องเขามีบาดแผลที่ใบหน้าไหม
ไม่มีครับ ไม่มีบาดแผล
แต่ว่าเห็นสภาพศพแล้วมี ใช่ครับ
อย่างนี้เราคิดว่ายังไงคะ
มันเป็นรอยฟกช้ำนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นบาดแผลที่ว่าโดนของมีคม
ถ้าก็จะเกิดจากการเสียชีวิตตรงนั้น
ผมว่าไม่น่าจะมีส่วนเพราะว่า
บาดแผลแค่นั้นรอยช้ำแค่นั้นมันไม่น่าจะทำให้เสียชีวิตได้
ตอนที่ทางเจ้าที่ขึ้นไปชนะสูตรผมก็ขึ้นไปดู
ตามร่างกายก็ไม่มีบาดแผลรอยช้ำรอยบีบคอก็ไม่มี
คือจะมีบาดแผลที่ใบหน้าข้างนี้นิดหน่อยเป็นรอยช้ำ
อาจจะเกิดจากเสียชีวิตมานานแล้วอะไรอย่างนี้
ตรีสำริทคงเตาผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดลงมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บอกว่าจากพฤติกรรมของคดีแล้วคาดว่าเป็นเหตุฆาตกรรมนะครับ
แต่ยังไม่สามารถระบุแน่ชัดว่าผู้ตายนั้นเสียชีวิตจากเหตุใดด้วยวิธีใด
ต้องรอผลการชนะสูตรจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสุริราชอย่างละเอียดก่อนนะครับ
ว่ามีร่องรอยการข่มขืนหรือบาดแผลฟกช้ำที่ใบหน้านั้นเกิดจากการถูกทำร้ายหรือไม่
ขณะนี้มีผู้ต้องสงสัยอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คนนะครับ
ก็จะต้องนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อเปรียบเทียบกับหลักฐานต่างๆที่พบในห้อง ผู้ตาย
เพื่อที่จะได้รีบนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดนะฮะ
เพราะว่าก็มีหลักฐานหลายอย่างอยู่ที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะค่ะ